เรื่องนี้เนี่ยทางด้านของประธานาธิบดีของจีนเองประกาศแล้วว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะวิกฤตเหมือนกันนะครับ
ฮ่องกงเองก็ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินแล้วเช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดกับไวรัสโคโรนานั่นเองนะครับ
โดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์กว่า หนึ่งพันสองร้อย รายไปที่เมืองอู่ฮั่นเป็นเมืองต้นเหตุของการระบาดของโรคนี้ ซึ่งเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดแล้วก็มีการสั่งระงับกรุ๊ปทัวร์จีน ห้ามออกไปท่องเที่ยวทั่วโลก เพราะว่าเพื่อเป็นการระงับการแพร่กระจายของไวรัส แต่ว่ามันก็ไม่ทันหรอก เขาออกไปแค่ะ ล้ว
ด้านของฮ่องกงเองแน่นอนเขาพรมแดนติดกับจีนแผ่นดินใหญ่
ตอนนี้ก็ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นเดียวกัน
แล้วก็เพิ่มระดับเตือนภัยของการแพร่ระบาดระดับที่สี่
ซึ่งเป็นระดับที่รุนแรงที่สุด
แล้วก็จะมีการปิดมหาวิทยาลัยปิดโรงเรียนในฮ่องกง

หลังจากที่ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อในฮ่องกงแล้วห้าราย
ขณะที่องค์การอนามัยโลกแสดงความกังวลถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสุขภาพของโลก

ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศก็มีการแพร่ประกาศ

สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในจีน
ขอให้ชาวไทยในอูฮันและพื้นที่ใกล้เคียงติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ติดต่อหรือแจ้งข่าวสารได้ทุกกรณีอย่างเร่งด่วนฉุกเฉิน

เพราะว่าตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ไวรัสโคโรนาเข้าสู่สภาวะเฟส๒

มันจะกลายเป็นสายพันธนิดอื่นไปอีกนะ
โอ้โหแล้วไม่รู้จะเอาวัคซีนอะไรไปรักษาแล้วนะฮะ
หลังจากที่คณะทีมแพทย์ของโรงพยาบาลนครหูเป่ยตรวจพบว่า
ผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นเด็กชาวอูฮันวัยเพียงสิบขวบ

มันไม่สามารถตรวจจับอาการไข้ของเด็กคนนี้ได้

เนื่องจากว่าเขาไม่ปรากฏอาการ
เขาไม่เบลอเขาไม่ได้มีไข้สูงอะไรเลย

ด้วยการตรวจอุณหภูมิในร่างกาย

ปั๊บเอาคนนี้เป็นไข้เอาเชิญด้านนี้ก่อนเลยค่ะ

ไม่เป็นไข้ไม่มีอาการเบอร์นะฮะ

ตอนนี้ในโรงพยาบาลของอูฮันเองเนี่ย
ต้องการขอเตียงคนไข้เพิ่มเป็นหมื่นเตียงครับ
จากโรงพยาบาลยี่สิบสี่แห่งนะครับ

เพราะว่าคนไข้พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องต้องมีการระดมทีมแพทย์ฉุกเฉินนะฮะ
ตอนนี้นะมันมีคนป่วยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย

เชื้อชนิดดังกล่าวเนี่ยมันกำลังตอบสนองการเรียนรู้
เพื่อปรับตัวอำพลางต่อเครื่องตรวจวัดไข้ของแพทย์ ค่ะ
คือมันจะไม่ให้เครื่องตรวจจับมันได้เลย

นั่นสิ อันนี้มันก็หนักมากยิ่งขึ้น นะ น่า น่ากลัว ค่ะ
ค่ะและจากที่บอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในจีนเนี่ยนะคะ

ให้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจบังคับใช้กฎหมาย
สูงสุดเป็นกฎหมายคำสั่งพิเศษต่อผู้กระทำการฝ่าฝืนกฎหมาย อืม
และกฎระเบียบว่าด้วยการป้องกันไวรัสโคโรนาเพราะว่าคือเนื้อหาของกฎหมายเนี่ยมันมีหลายอย่างหนึ่งในนั้น
คือช่วงนี้มีมิจฉาชีพฉวยโอกาสออกลาดตระเวนขโมยข้าวของ
ทรัพย์สินต่างต่างของประชาชนเพราะเมืองมันเงียบมากไง ใช่ค่ะ เพราะเขาปิดกันหมดแล้ว
จากนี้พบว่ามีผู้ป่วยบางรายขออนุญาตใช้คำนี้นะคะสติแตก
กระชากหน้ากากป้องกันไวรัสจากคุณหมอคือไปหาหมอและกระชากหน้ากากของคุณหมอแล้วก็ถมน้ำลายใส่หน้าคุณหมอ
แล้วก็บอกว่าคุณหมอต้องรักษาฉันให้หายเดี๋ยวนี้หากพวกคุณชักช้าไม่รีบรักษา
เราก็ต้องตายไปพร้อมกัน เอาเนี่ยฮะมันก็กลายเป็นเรื่องที่มันไม่ควรกระทำ
นี่แหละค่ะ นั่นแล้วคนอื่นล่ะ แต่ถ้าคุณหมอเขาเป็นแล้วใครจะรักษาคุณ
ถ้าเป็นใครจะรักษาเขาเนี่ยนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของการออกกฎหมายพิเศษสูงสุดของจีนนะคะ
โทษคือจำคุกตลอดชีวิตหรือวิสามันฆาตกรรมตรงนั้นเลยนะอืม
นี่คือกฎหมายพิเศษเลยนะคะถ้าคุณทำคือคุณต้องจบชีวิตเลยนะ
ใช่ค่ะตรงนั้นเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะมีการประกาศปิดเมืองอีกหนึ่งเมืองคือเมืองอี้โจนะคะ
แล้วก็สั่งบล็อกถนนทุกสายอันนี้ห้ามเหมือนเหมือนอู่ฮั่นเลยห้ามคนเข้าห้ามคนออก
และเจ้าหน้าที่ภาครัฐก็จะต้องอธิบายวิธีป้องกันโรคระบาดอธิบายความเข้าใจให้กับประชาชนเป็นระยะและตั้งวอรูมพูดคุยเกี่ยวกับโรคระบาดนี้
นอกจากนี้นะคะ อีกหนึ่งกฎหมายที่ในสีจิ้นผิงออกมาเพิ่มเติมห้ามชาวจีนเดินทางไปทั่วโลก
สั่งห้ามบริษัททัวร์นำเที่ยวทั่วประเทศหยุดดำเนินกิจกรรมท่องเที่ยวหยุดขายตั๋วเครื่องบินและการจองโรงแรมทุกกรณีป้องกันการแพร่ระบาดจากจีนออกไปยังชาว
นี่คือหยุดคนที่กำลังจะมานะ แต่ต้องบอกว่ามีออกมาแล้ว เยอะ มาเมืองไทยแล้วก็เยอะ กำลังจะมา มีออกมา แล้ว
เพราะว่าบางคนเนี่ยลาลาก่อนที่จะถึงตรุษจีนแล้วก็ประมาณ สองถึงสาม วันแล้วเขาก็เดินทางออกไปแล้ว
มีไปเที่ยวยุโรปมีไปเที่ยวญี่ปุ่นมีไปเที่ยวไทยหลายที่
เมื่อสักครู่นี้มีภาพได้เห็นในเมืองร้างเลยนะมาตรการดังกล่าวที่ออกมาเนี่ยไม่มีคนอยู่ในเมืองเลย ใช่น่ากลัวน่ากลัว อืม ค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะคะถ้าใครยังไม่ทัน
เพราะว่าตอนนี้โลกโซเชียลมีเดียเขามีการเผยแพร่ภาพคลิปวิดีโอออกมา
มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราเห็นในภาพยนตร์ มันเป็นความจริงแล้วนะ อ่า

นี่มันเสมือนเป็นซอมบี้แลนด์ไปแล้วนะ
ที่เป็นคนยืนอยู่ปุ๊บล้มตึ้งล้มตึ้งแบบนี้
แล้วก็มีแพทย์เข้ามาช้าตัว
และเมืองร้างก็เป็นอีกหนึ่งฉากในภาพยนตร์เหล่านั้น
แล้วก็ปรากฏขึ้นจริงตามที่คุณผู้ชมเห็น
นี่คือสภาพนะคะของเมืองอูฮันนะคะที่เขาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นซอมบี้แลนด์ไปแล้ว
เพราะว่ามีผู้ป่วยบางรายล้มทั้งยืน
นี่เห็นไหมคะเนี่ยเป็นไข้แล้วยืนอยู่ไม่ไหวมันเบลอแล้วอะค่ะ
ล้มทั้งยืนและหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่พร้อมรถฉุกเฉินเต็มไปหมด
ไปรับผู้ป่วยตามจุดต่างๆในอาคารบ้างในท้องถนนบ้างนะคะ
ขณะที่โรงพยาบาลค่ะเต็มไปด้วยผู้ป่วย
เพราะว่าแต่ละคนก็กลัวไงก็จะต้องมารอคิว
เพื่อที่จะตรวจว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่า

ขณะที่ทั้งเมืองเต็มไปด้วยภาพของเจ้าหน้าที่
ชุดป้องกันการติดเชื้อ เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเมืองร้าง
มืดเหงาเงียบไร้ร้างผู้คนทุกคนหลบอยู่ในบ้านพัก
ไม่กล้าออกมาข้างนอกเพราะว่ากลัวจะติดเชื้อนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้น
ในประเทศจีนโดยเฉพาะที่เมืองอู่ฮั่นและเมืองอีโจวนะคะ อืม
จะไม่มีใครอยู่แล้วอะนะ เออ ค่ะ แล้วเมืองอู่ฮั่นเนี่ยมีบินตรงด้วยนะ
บินตรงมาที่ประเทศไทยด้วย ใช่ มากระบี่ก็มีนะ อ่าบางสายการบินตอนนี้ก็
งดไฟบินไปก่อนนะคะ รอจนสถานการณ์จะคลี่คลายแล้วก็จะเปิดการบินใหม่ ใช่ครับ
ซึ่งคนไทยที่อยู่ในเมืองอู่ฮั่นก็ดีหรือว่าเมืองอื่นๆก็ดีโดยเฉพาะอู่ฮั่นเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นต้นต่อของเอ่อเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย
เขามีการโพสต์เล่าเรื่องราวด้วยนะบอกว่าตอนนี้อู่ฮั่นกลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว
น่ากลัวนะคะเขาบอกเหมือนกับฉากในหนังอย่างที่เราได้พูดไป
ติดแฮชแท็กสร้างกำลังใจว่าอู่ฮั่นฉันต้องรอดคนนี้แหละค่ะ
ที่เขามาบอกเล่าถึงสถานการณ์ในเมืองอู่ฮั่นตอนนี้ร้านรวงต่าง
บอกว่าปิดเงียบเลยถนนหนทางผู้คนเนี่ย
ไม่มีออกมาเดินเลยนะคะ หนุ่มไทยเจ้าของโพสต์ชื่อว่านายณัฐวุฒิ
เอี่ยมเนตรบรรยายสถานการณ์บอกว่าลงไปตุนของกินมา
ความรู้สึกเหมือนในหนังเลยบนถนนเนี่ยรถไม่มีตลาดปิด
ทุกอย่างปิด ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆเปิดอยู่ร้านเดียว ดูสิ
มีเจ้าหน้าที่มาคุมใครไม่ใส่แมสเนี่ยไม่ให้เข้านะคะ
พอเข้าไปก็มีคนมาตุนของอยู่ห้าหกคนทุกคนดูรีบรีบ
อะไรหยิบได้ก็หยิบเดินห่างกันแบบระแวงระแวงมองหน้ากันตลอด
ขนลุกของกินเหลือแต่มาม่าขนมปังไส้กรอกแพ็คๆของกินเหลือไม่เยอะมาก
ของสดในซูเปอร์ไม่เหลือเลย เราเลยได้แค่ขนมปังมาม่าแล้วก็นม
โคตรน่ากลัวอะถ้ารอดไปได้จะเล่าให้ลูกหลานฟังนะคะ
หนุ่มคนนี้ลงท้ายแฮชแท็กว่าอู่ฮั่นฉันต้องรอดนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีหนุ่มไทยโพสต์คลิปสภาพในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองอู่ฮั่น
ที่มีคนเข้าคิวหาหมอ แน่ นขนาดขนาดเนี้ยค่ะ โอ้โ ห
แทบจะไม่มีที่ยืนเลยดู สิคุณแล้ว คุณคิดดูสภาพนะคือเราไม่รู้หรอกว่าคนในกลุ่ม
คนกลุ่มนี้มีใครเป็นหรือเปล่าแล้วก็ต้องหายใจลดกันอยู่อย่างนั้นอะ
ค่ะ ในทวิตเตอร์เนี่ยนะคะมีนักศึกษาหญิงไทยคนหนึ่งเขาโพสต์วิว
รีวิวการถูกเจ้าหน้าที่สนามบินกักตัวก็มีเหมือนกัน อ่า
เขาบอกว่าก่อนกลับไทยหนึ่งอาทิตย์นักศึกษาคนนี้ป่วยคออักเสบ
เป็นคออักเสบมีไข้สูงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ไปเรียนที่อู่ฮั่น
แต่ก็แวะไปที่สนามบินอูฮั่นเพื่อเปลี่ยนเครื่องบินอยู่ที่นั่นเนี่ยสามชั่วโมง ครับ
เธอถูกส่งไปสถาบันบำราศนราดูรทันทีที่เข้ามาแล้วมีการตรวจเจอ อืม
แล้วก็ต้องอยู่ในห้องแยกเชื้อนะคะถูกเก็บตัวอย่างเลือดและน้ำลาย
เธอได้คุยกับแพทย์ทางโทรศัพท์ที่ฝังอยู่ในกำแพงห้อง ซึ่งภายในเนี่ย
มีกล้องวงจรปิดเพื่อเฝ้าดูอาการจะไม่มีการให้บุคลากรเข้าไปในห้องเลย
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ จนผลตรวจยืนยันว่าไม่มีเชื้อเจ้าหน้าที่ก็ส่งกลับบ้าน
คือกระบวนการการตรวจสอบของไทยเองเนี่ยนะทำให้เธอยืนยันว่า
การทำงานของเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเข้มงวดไม่ได้หละหลวมเหมือนที่ทุกคนคิด ครับ
ว่าการตรวจคัดกรองการเข้ามาในประเทศเนี่ยจะจะแบบอ่า
ผ่านเลยไปหรือเปล่าจะไม่ ได้คัดกรองอย่างเข้มงวดมากพอหรือเปล่า อืม อืม
อันนี้เขาผ่านการตรวจจากเจ้าหน้าที่มา ประสบการณ์จริงเลย
ก็มาเล่าให้ฟังว่าเออกระบวนการเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
เจ้าหน้าที่เขาตรวจเช็คละเอียดจริงจริงแต่อย่างที่บอกนะคุณผู้ชม
ตอนนี้เชื้อมันกำลังจะพัฒนาไปเป็นเฟสสอง อืม ค่ะ
เครื่องตรวจไข้มันจะอาจจะไม่เจอแล้วก็ได้

เอากลับมาดูที่เมืองไทยตอนนี้ไปพบว่าที่เชียงใหม่
ไปพบผู้ป่วยรายที่เจ็ดเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ต้องสงสัย
ตอนนี้สถานการณ์ในการป้องกันเฝ้าระวังการติดเชื้อโรค
ปอดอักเสบหรือว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์
ใหม่ สองพันสิบเก้า ที่เชียงใหม่ ล่าสุดพบผู้ต้องสงสัยราย
ที่เจ็บเป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนอายุสามสิบแปดปี
เดินทางจากอูฮันโดยตรงเลยนะฮะแล้วก็ล้มป่วย
ระหว่างการท่องเที่ยวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
นะฮะจากนั้นหมอก็ได้มีการแยกตัวคนไข้ไปยังโรงพยาบาลมหาราช
นครเชียงใหม่ไปรักษาแล้วก็เก็บตัวอย่างเชื้อไปตรวจ
ว่าอีกสองวันจะรู้ผลนะครับ ส่วนผู้ป่วยรายที่หกเป็นผู้ต้องสงสัย
ก่อนหน้านี้จากการตรวจเชื้อในห้องปฏิบัติการพบว่าไม่ได้ติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ก็ปล่อยกลับบ้านไป
ขณะเดียวกันในแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอย่างเขตเทศบาลเมืองหัวหินที่ประจวบเนี่ย
โอ้ยคนจีนไปเที่ยวเยอะเหมือนกัน นะฮะก็มีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ค่ะ
อันนี้จริงครับนะฮะเขาเป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนอายุเจ็ดสิบสามปี
เดินทางมาจากอู่ฮั่นเช่นเดียวกัน นายพลบสิงหาเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
บอกว่าผลการตรวจเชื้อในห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยยืนยันว่า
ผู้ป่วยรายนี้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาจริง แต่ยังต้องรอผลจากห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อน
หากผลตรงกันประหลัดกระทรวงสาธารณสุขจะแถลงข่าวยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ผู้ประกอบการได้มีการฉีดยาฆ่าเชื้อใน
ห้องปรับอากาศทุกห้องแล้วเพื่อความปลอดภัยของ
นักท่องเที่ยวรายอื่นนะครับ
อะไปดูเรื่องของมาตรการในการป้องกันกันบ้าง
ในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคปอดอักเสบ
อย่างที่ผมบอกไปว่ากระบี่เนี่ย คนจีนก็มาเยอะ ใช่
มีบินตรงมาด้วยนะฮะทันตแพทย์วสินเทียนกิ่งแก้ว
เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขกระบี่บอกว่าตอนนี้เนี่ย
สองเพิ่มจำนวนทั้งคุณหมอทั้งบุคลากรทางการแพทย์ให้มันเพียงพอ
เป็นบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะฮะ
แล้วก็สามใช้เครื่องดักจับไข้หรือว่าโทโมสแกน
เพื่อคัดกรองคนที่มาจากจีนทั้งขาเข้าทั้งขาออกที่สนามบินอนาชาติกระบี่
ส่วนนักท่องเที่ยวกว่าสามร้อยคนที่เดินทางตรงมาจากอู่ฮั่นไปกระบี่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
ล่าสุดทราบว่าบางส่วนเดินทางต่อไปยังภูเก็ตแล้วโอ้โหจากกระบี่ไปภูเก็ตแล้วนะครับ
ส่วนที่เหลือยังพักในกระบี่ เบื้องต้นยืนยันยังไม่พบผู้ป่วยต้องสงสัยติดเชื้อนี้
แต่ว่ามีการประสานไปยังโรงแรมที่กลุ่มคนจีนกลุ่มนี้พักอยู่
ให้เฝ้าระวังถ้าพบว่าใครป่วยให้รีบจัดการทันทีนะครับ
ก็แจ้งมาเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยที่นครสวรรค์มีผู้ต้องสงสัยติดเชื้อ
ในการสอบสวนโรคโคโรนาจำนวนสามราย
ประกอบด้วยมีชายไทยคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสาม ปี หญิงไทยอายุ สามสิบเอ็ด ปี
แล้วก็ชายไทยอีกคนนึงอายุสามสิบห้าปี
ทั้งสามคนเดินทางกลับมาจากอู่ฮั่นของจีนคุณผู้ชม
ก็เลยเป็นผู้ต้องสงสัยว่าติดติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเปล่า
โดยผู้ต้องสงสัยสองรายแรก
ได้ถูกส่งตัวไปตรวจที่ห้องปฏิบัติการที่ศูนย์โรคติดต่อและโรคอุบัติใหม่
สภากาชาติไทยและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้ว
ซึ่งต้องใช้เวลาในการวินิจฉัยโรคราว สี่สิบแปด ชั่วโมง

ส่วนชายไทยอีกหนึ่งคนยังไม่มีอาการป่วย
แต่ว่าร่วมเดินทางกลับมาจากการไปเที่ยวอูฮันกับผู้หญิงที่ป่วย
ก็เลยต้องให้นอนที่โรงพยาบาลเพื่อรอการวินิจฉัยแล้วก็สังเกตการณ์เช่นเดียวกัน

คนติดโรคนี้ตอนนี้ไม่ได้มีไข้ก่อน
ยังไม่แสดง อาการ ยังไม่แสดงอาการก็มี
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อาจจะสงสัยนะ
สงสัยเกี่ยวกับตัวเองอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
เมืองที่เขาปิดไปแล้วอี้โจหวงกังและอู่ฮั่นสามเมืองอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวมา
แต่คุณผู้ชมไปเที่ยวที่จีนมา

ลองไปขอตรวจดูเบื้องต้นเป็นการป้องกันตัวเอง
และคนที่อยู่รอบข้างคนที่อยู่ในครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ
ยังคงขอความคิดเห็นจากคุณผู้ชมในไลน์หน้าจอวันนี้นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของคุณผู้ชมมีวิธีการป้องกันอย่างไร

กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ล้างมือ

จะออกจากบ้านตอนนี้ก็ใส่แมสไปซะ
ใช่บางคนก็พกเป็นที่ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ

ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะในประเทศไทยมีความเป็นห่วง

มาตรการการคัดกรองเบื้องต้นของประเทศไทยเนี่ย

เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ

เขาก็เลยเป็นห่วงกันว่าอาการคัดกรองนี้จะเป็นยังไง
ทั้งที่สุวรรณภูมิและดอนเมืองเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ของการท่า
ก็เลยพาสำนักข่าวต่าง

บริเวณจุดคัดกรองนักท่องเที่ยวชาวจีน

สำหรับการป้องกันไวรัสโคโรนาเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
ทันทีที่ผู้โดยสารลงจากเครื่องบิน
น่าเป็นห่วงละเอาดูดูว่าเขาจะมีการพัฒนาอย่างไรต่อ
มันจะมีคนที่เป็นไข้แล้วผ่านแล้วมันมันเตือนเนี่ย

แล้วคนที่ผ่านโดยที่ไม่เป็นไข้ติดเชื้อก็มี
ก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวแล้วเราจะยังไงกันดี

ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนละกันเบื้องต้นนะคะ
หากผู้โดยสารคนใดอุณหภูมิสูง
ก็จะส่งเสียงดังขึ้นมันก็จะดังตี๊ดขึ้นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะคัดแยกออกมาตรวจวัดอุณหภูมิซ้ำ
ด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิแบบมือถือก็คือจี้เข้าไปที่หูเนี่ยนะคะ

จากนั้นผู้โดยสารจะรับแอลกอฮอลเจลฆ่าเชื้อ
พร้อมรับไปแนะนำการป้องกันตัวจากไวรัสโคโรนา

ให้นักท่องเที่ยวชาวจีนโดยเฉพาะ
ในกรณีที่พบผู้โดยสารที่มีไข้สูง
แล้วก็อาการดูและเบื้องต้นเข้าข่ายว่าติดเชื้อ
จะถูกส่งตัวไปที่สถาบันบำราชนราดูล

แต่ในกรณีนักท่องเที่ยวจีนที่ไม่ได้เดินทางจากพื้นที่เสี่ยง
จะตรวจคัดกรองด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิที่ใบหูอย่างเดียว

ก็เพิ่มมาตรการก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ
เช่นเดียวกับที่สุวรรณภูมินาวาอากาศโทสุธีรวัตรสุวรรณวัฒน์
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ล่าสุดเพิ่มจุดคัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางจากกวางโจวด้วย
โดยให้สายการบินที่มาจากกวางโจไปจอด
ที่อาคารเทียบเครื่องบินที่กำหนดโดยเฉพาะ

ระบุว่าตอนนี้ปัญหานักท่องเที่ยวจีนตกค้างอยู่ในประเทศไทย
มีเป็นหมื่นคนเลยเพราะว่าเขาสั่งปิดอู่ฮั่น

ใครที่เดินทางมาเที่ยวก่อนหน้านี้และจะกลับบ้าน

สนามบินสุวรรณภูมิก็เลยตั้งศูนย์อำนวยการอำนวยความสะดวก
บริการผู้โดยสารเกิดขึ้น
คือสภาพในสนามบินตอนนี้เอง

คนที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่จีน

เพราะฉะนั้นคนก็จะค่อนข้างแออัดหน่อยนะ
ก็หวังว่ามาตรการของเราที่ทำอยู่จะเพียงพอ
กับการรับมือกับโรคนี้

เดี๋ยวจะมีการประชุมกันสามกระทรวง
ในการออกมาตรการเข้มข้นนะคะ

หลักๆเลยก็จะมีการติดตั้งเทอร์โมสแกน
เจ้าเครื่องสแกนวัดไข้เนี่ยห้าสนามบิน นานาชาติของไทยครับ
ก็จะกระจายอย่างเข้มข้นในการตรวจคนที่จะเข้าเมืองโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ออกมาเปิดเผยมาตรการบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
เตรียมสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือ
เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของโรคในกลุ่มนักท่องเที่ยว
รวมทั้งประสาน สถานทูต จีนติดตาม ข้อมูลผู้ป่วย จีน ก็คือให้งบ ประมาณ ปี หกสองไปตาม สองนะคะจะไม่ใช้
แล้วก็สื่อสารให้คนจีนเข้าใจถึงมาตรการเข้มข้นของเรา
แผนรับมือตามสถานการณ์แล้วก็เตรียมยกระดับการประกาศเป็นภาวะฉุกเฉิน
ในส่วนของการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะนายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า
ได้สั่งการให้ติดตั้งเครื่องสแกนอุณหภูมิ

ในสนามบินที่ต้องรองรับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
โดยเฉพาะที่สุวรรณภูมิ
ดอนเมือง เชียงใหม่ ภูเก็ต และกระบี่
ที่จะมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยผ่านเข้ามาเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามก่อนที่จะมีมาตรการนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาในโลกโซเชียลเกี่ยวกับการแสดงความคิดความเห็นของนายอนุทิน
หลังจากที่นายอนุทินเนี่ยไปโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ ข้อความเนี้ย
ระบุบอกว่าวันนี้เขายกเลิกไฟล์จากอู่ฮั่นแล้ว สนามบินจะตั้งเครื่องตรวจคนไข้ที่เกตของไฟล์นี้
หาสวรรค์วิมานทำไมล่ะครับ คิดนิดนึงก่อน ว่ากล่าวนะอะว่ากล่าวกันนะ
ตอนนี้ยังควบคุมสถานการณ์ได้อยู่เนี่ยค่ะค่ะ โพสต์ที่เห็นเนี้ย อืม อืม
คือจากประเด็นนี้ทำเอาชาวเน็ตพากันถล่มยับเลยนะคะวิพากษ์วิจารณ์การแก้ปัญหาของรัฐบาล
แต่ว่าต่อมานายอนุทินก็โพสต์ใหม่ ยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขยังควบคุมสถานการณ์ไวรัสโคโรนาได้เป็นอย่างดี
ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก แต่ที่คุมไม่ได้ก็คือการปล่อยเฟคนิว
ขอให้ประชาชนเนี่ยฟังข้อมูลจากกระทรวงที่เดียว ฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ อืม
ก็ยังยังยืนยันว่า เอ่อเรา
สถานการณ์ทุกอย่างยังยัง ยัง
ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับไม่ต้องกังวลว่าเราจะห่วงเรื่องราย

เพื่อเรื่องดูการป้องกัน
แล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา

เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยนะคะ

หรือว่าแอลกอฮอล์กับเจลล้างมือก็ได้อะไรอย่างนี้นะ

ล้างมือแล้วก็สวมหน้ากากอนามัย

หลักการป้องกันตัวเองจากไข้หวัดทั่วๆไปนั่นแหละ

ปิดปากปิดจมูกเวลาไอจาม

มันล้างมือนี่ก็สำคัญเวลาเราไปห้าง

เพราะเชื้อนี้มันมาจากการกินที่มันไม่สะอาดนั่นแหละ

ขณะที่เรากำลังวิตกกังวล
หวาดกลัวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา

ก็มีพฤติกรรมของคนจีน

มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแบบนี้เลย

เอ๊ะทำไมน้ำมันไหลนองมากับพื้น

โอ้โหชายจีนยืนฉี่อยู่ตรงรถไฟฟ้า

ขบวนรถแล้วน้ำมันก็ไหลมาเนี่ย

แล้วมันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำเรื่องของ

ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์ภาพเห็นไหมผู้ชายเสื้อขาว

นะฮะเขาก็เขียนต้นเรื่องว่า

จู่เอ๊ะน้ำอะไรมันไหลมาที่พื้นฮะ

สุดท้ายมองไปมองมาทราบความจริงว่าผู้ชายใส่เสื้อขาวคนนี้เป็นคนจีน
นะเขาเปิดซิปออกมาแล้วก็ฉี่กลางรถไฟฟ้า
ทำไม แล้วคุณดูคนดิมันน้อยที่ไหนอะ

เรื่องนี้โอ้โหชาวเน็ตก็แบบจวกยับเลยอะ
โดยเฉพาะเรื่องของมารยาทของผู้ชายคนนี้นะครับ
พร้อมกับนี่แหละมันเป็นที่มาความกังวลเรื่องของการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อยู่
มันระบาดอยู่แล้วแล้วถ้าทำแบบนี้อีกมันจะเป็นการระบาดไปอีกไหม
แล้วถ้าถ้าคนคนนี้เขาเป็นอีกอะ
มันก็ยิ่งแบบแพร่กระจาย แล้วคนอยู่ในขบวนจำนวนมากเลยเราก็ไม่รู้ว่าในปัสสาวะเนี้ย
มันมีเชื้อหรือเปล่า นั่นน่ะสิ แต่เห็นมีรอยเหยียบเยอะเลยอะ นั่นสิ
ก็ต้องช่วยกันระวังนะฮะเราไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจสิ่งที่เราพูดหรือเปล่า
ในส่วนของคนจีนแต่ว่าเราเองเป็นคนไทยต้องระวังด้วยตัวเองก่อน
กันตัวแบบไหนถูกต้องแล้วหน่วยงานเขาก็พยายามจะป้องกันกันอยู่นะครับ